สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรียกว่ามากันเป็นชุดเลยครับ
คดีเกี่ยวข้องกับลาลาเบล คดีข้างเคียง
ตอนนี้มาเป็นชุดแม้กระทั่ง เรื่องต่อเติมอาคารสถานที่ไม่ได้รับอนุญาตก็ก็เจอ
ข้อหาซ่องโจรก็เจอ ฉะนั้น เยอะแยะไปหมดครับ
ถ้าดูหัวข่าวที่พาดหัวข่าวกันเมื่อเช้าเนี่ย เรื่องนี้ก็ยังเป็นเรื่องใหญ่อยู่
สังคมที่ติดตามข่าวนี้ดูเหมือนว่าจะชอบใจพอใจสะใจ
ต่อการทำงานของตำรวจ ต่อข้อกล่าวหาสารพัดสารพัน
เพราะว่าอารมณ์คนในสังคมเนี่ย ถูกเป่าไปกระแสทิศทางเดียวกันหมดแล้วเวลานี้
แต่ว่าคนทำข่าว รุ่นเก่าๆอย่างผม เคยเห็นปรากฏการณ์ในคดีคล้ายๆแบบนี้
ก็จะต้องตั้งหลักคิดว่า เออ มีความละเอียดรอบคอบกันมากน้อยแค่ไหน
เพราะว่าพอถึงจุดหนึ่งเจอเยอะเลยครับ
แบบนี้แหละพอถึง จุดหนึ่ง อัยการสั่งไม่ฟ้อง
พอถึงจุดหนึ่งสารสั่งยกฟ้องเพราะ บางทีบางคดีระหว่างกระแส กับข้อเท็จจริง
ระหว่างกระแสกับหลักฐาน มันไม่ได้ไปด้วยกันนะครับ
มันไม่ได้ไปด้วยกันพอถึงจุดหนึ่งก็อย่างที่บอก
อายการสั่งไม่ฟ้องซะก็เยอะ สารยกฟ้องซะก็เยอะ
แต่ว่าทิศทางของคดีนั้นก็โอ้โหตูมตามตูมตามคนก็เชื่อกันไปอย่างนั้นทั้งบ้านทั้งเมือง
วันก่อนคุณชูวิทย์ มาออกรายการคุณจอมขวัญก็กระตุกว่า
ระวัง เดี๋ยวจะไม่เป็นไปตามที่คิด อย่างยกตัวอย่างเรื่องของ น้ำอุ่น
ถ้าน้ำอุ่นจะไปให้การว่าเขาไม่รู้ ว่าลาลาเบนตายแล้ว
แล้วเขาผิดอะไร หรือถ้าตายก่อนหน้านั้นเอาเขามีความผิดอะไร
ฉะนั้นเรื่องแบบนี้ตามข่าวได้ครับแต่ว่าต้องมีต้องมีสติ
ที่จะตรวจสอบว่าอะไรไปถึงไหนยังไง ผมหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อจะ
จะเรียกว่าสวนกระแสหน่อยก็ได้ แต่ว่าจะคุยกับ อดีตพนักงานสอบสวน
แล้วตอนหลังเนี่ยท่านมาต่อสู้เรื่อง
การปฏิรูปตำรวจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิรูประบบการสอบสวน
ท่านเป็นเลขาธิการของสถาบันเพื่อปฏิรูปกระบวนการยุติธรรม
พันตำรวจเอกวิรุธศิริสวัสดิบุตร ตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วสวัสดีครับท่านรองครับ
สวัสดีครับคุณสุภาพครับและท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับเชิญ
เอาถามกว้างๆก่อนท่าน คดีลาลาเบนเนี่ยมันมันสะท้อนปัญหาอะไรในกระบวนการยุติธรรม
ครับนอกจากมันสะท้อนปัญหาสังคมที่เน่าเฟะแล้วนะครับในเชิงกระบวนการยุติธรรมก็มีปัญหานะฮะ
ณะนี้อาจจะไม่มีความชัดเจนนะครับเพราะว่าทุกคนก็เต็มไปด้วยอารมณ์นะครับ
ไม่ว่าประชาชนเองสื่อโซเชียลแล้วก็สื่อหลักเองก็ตามนะฮะ ครับ
ขอเรียนอย่างนี้นะครับว่าเรื่องนี้นะครับตอนนี้ผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดถูกถูกจัดเต็มหมดเลยใช่ไหม ฮะ
พวกคดีเก่าก็มาคดีที่ถูกจับหกคนเนี่ยก็รู้สึกไม่ได้เกี่ยวกับ ลาลาเบลโดยตรงนะฮะครับใช่ครับ
ก็เรื่องซ่องโจรปกติก็ไม่ค่อยจับกันหรอกนะครับซ่องโจรเนี่ยความจริงก็เป็นกฎหมายที่มันไม่ค่อยเป็นธรรมนะฮะ
เป็นข้อหาที่ใช้กันโบราณแล้วระยะหลังก็ไม่ได้ใช้ตอนหลังก็มีการนำมาใช้
ซึ่งสุดท้ายเนี่ยมันมันไปไม่ค่อยได้ครับครับ
คือคือความรู้สึกบางทีเหมือนว่าเอ้ยกระแสมันแรงนะฉะนั้นตำรวจก็นั่งกันไม่ติด
ก็อะไรได้ที่จะตั้งข้อหาได้เพื่อมันคล้ายๆกับ มันเป็นไปตามอะไรทำงานตามกระแส
หรือว่าเอาใจกระแสมันถึงขั้นนั้นไหม
ครับอันนี้เป็นอันตรายมากนะครับต่อสิทธิและเสรีภาพของประชาชนนะครับ
กระบวนการยุติธรรมนะครับต้องนิ่งนะครับจิตต้องนิ่งนะครับจิตต้องแข็งนะฮะ
ว่าไปตามพยานหลักฐานที่ปรากฏนะครับ ที่มีความชัดเจนนะฮะ
ทีนี้ไอ้เรื่องมันก็กลายเป็นว่าพอง้างไปแล้วเนี่ย
พอมันไม่เป็นไปตามง้างตั้งแต่แรกนะฮะข้อหาฆ่าคนตายอะไรต่าง
มันก็จะกลายเป็นว่ามันต้องมีอะไรติดไม้ติดมือหรือเปล่าในการแจ้งข้อหานี่คือปัญหา
ทั้งปวงเนี่ยผมอยากให้ทำความเข้าใจว่าพฤติกรรมของคุณน้ำอุ่นก็ดีกลุ่มพวกนี้
ก็ถ้าจะพูดถึงมาตรฐานศีลธรรมเนี่ยมันก็ไม่ดีอยู่แล้วนะฮะ ครับ
แต่เรื่องของการทำผิดกฎหมายเป็นคนละเรื่องกันนะครับเราจะเห็นว่าคนไม่ดี
มันก็ไม่ได้ถูกจับดำเนินคดีก็เยอะแยะไปนะฮะหรือบางอย่างเนี่ย
มันไม่เข้า ข้อกฎบัตรกฎหมายเราก็ต้องก็ต้องปล่อยไปทำใจไป
ก็เป็นเรื่องของสังคมการศึกษาการเรียนรู้นะฮะอะไรครับครับ
แล้วเราเจอกันมาเยอะใช่ไหมคดีลักษณะแบบนี้
พอถึงจุดหนึ่ง ศาลยกฟ้อง แต่ว่าตอนที่เป็นข่าวใหม่ๆเนี่ย
ทุกคนก็เทไปทางเดียวกันหมด อืม ฮะ ครับ ใช่ครับ อ่า
อันดับแรกของเรื่องนี้นะครับมันสะท้อนถึงประสิทธิภาพของระบบงานรักษากฎหมายเรานะครับ
บ้านนี้เขามีการพฤติกรรมแบบนี้จัดแบบนี้ซึ่งเป็นลักษณะคล้ายสถานบริการ
แม้จะไม่ใช่ก็ตามนะครับถามว่ามีกฎหมายควบคุมอะไรไหม
ก็มีอยู่แล้วนะครับ ก่อความเดือดร้อนรำคาญ อ่า เออปล่อยมาได้ยังไง เออ
เขาก็แจ้งตำรวจก็ไม่เห็นมีใครจัดการนะฮะอะไรอย่างนี้เป็นต้น อืม
นะครับก็สะท้อนถึงถ้าถามหน่อยว่าถ้าระบบงานป้องกันอาชญากรรม
การตรวจตรารักษากฎหมายของเราเหมือนประเทศที่เจริญเนี่ยนะฮะ
บ้านนี้ไม่มีทางจะเปิดแบบนี้ได้ คุณน้ำอุ่นเอ้ยคุณลาลาเบลก็คงไม่เข้ามาเป็นเหยื่อ
ตัวอย่างนะฮะนี่คือก็สะท้อนถึงประสิทธิภาพงานป้องกันอาชญากรรม
ตอนนี้พอมาพูดถึงเรื่องของเมื่อเกิดเหตุแล้วมีคนตายแล้ว
คุณลาลาเบลถึงแก่ความตายแล้วเรื่องระบบการสอบสวน นะฮะ ครับ
ทุกคนก็เห็นภาพนะฮะมันก็ก่อความสะเทือนใจนะครับ
แต่ต้องขอให้ตั้งหลักว่าผู้ถูกกล่าวหาทุกคนเป็นผู้บริสุทธิ์นะฮะ
ถ้าเราจะถือหลักกระบวนการยุทธรรมสากลไม่ใช่แบบโบราณที่ผู้ถูกกล่าวหา
เป็นผู้กระทำความผิดและเองต้องพิสูจน์อย่างนู้นอย่างนี้
แต่ว่าประเทศเราเนี่ยนะฮะกระบวนการนะฮะในการสอบสวนอะไรก็ดีนะครับ
ความกดดันในการที่จะต้องปิดคดีให้ได้สร้างผลงานหรืออะไรก็ก่อให้เกิดปัญหา นะครับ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
แล้วไม่เอาไปส่งโรงพยาบาลเนี่ยมันข้อหามีด้วยเหรอฮะ
อันตรายและอยู่ในภาวะที่ช่วยได้แต่ไม่ช่วยซึ่งเป็น
โทษโทษนิดหน่อยนะฮะเหมือนเราเห็นคนถูกรถชนแล้วเรา
ก็ขับรถผ่านไปช่วยได้แต่ไม่ช่วย
ก็มีโทษเล็กน้อยนะฮะ ครับ
ปัญหาว่าเขารู้ไหมว่าคนคนนี้ตกอยู่ในอันตรายแล้วไม่ช่วยนะ

เรื่องเวลาตายนี่สำคัญที่สุดนะครับ
เป็นไปตามนี้ตรงนี้ผู้เสียหายบางทีก็ไม่เชื่อผล
ตรวจนะคะว่าว่าจะดื่มสุราจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแพทย์พูดตามนั้นรายงานตามนั้น
ก็ต้องถือตามนั้นนะครับว่าดื่มสุราเกินขนาด ครับ
โดยหลักการเนี่ยดื่มสุราเกินขนาดเนี่ยนะครับและจะถึงแก่ความตายได้
ปกติเราไม่คิดว่าดื่มสุราเกินขนาดแล้วจะตาย ใช่
ก็คิดว่าเมาบ้างอาเจียนบ้างอะไรบ้างนะฮะ
แต่เคสนี้ตายแล้วก็ในทางการแพทย์จริงๆเขาก็รู้กันว่าตายได้
แต่ว่ามันจะเป็นการตายหลังจากที่เกินขนาดไปสักประมาณหนึ่งชั่วโมง ใช่ไหมฮะ ที่สูง ครับ ถ้า ถามอย่างนี้
ถ้าท่านรอง ดำเนินการคดีนี้หรือคุมคดีนี้เองเนี่ย
สถานการณ์เป็นอย่างนี้ควรจะทำยังไง
ผมยังไม่แจ้งข้อหานะฮะและไม่ไปออกหมายจับด้วย

เรื่องนี้ผมไม่แน่ใจว่าถือว่าพลาดไปหรือเปล่า
เพราะว่าเวลาตายเนี่ยนะฮะ
เจ็ดนาฬิกาอะไรประมาณนี้ถูกไหมฮะ

โดยเฉพาะสมาร์ทวอชเนี่ยมันจะบ่งชี้ที่แน่นอนเอามาประกอบกัน
ประเด็นอยู่ที่ว่าการตั้งข้อหาว่านะฮะกักขังหน่วงเหนียว
แล้วก็กระทำอนาจารย์จนเป็นเหตุถึงแก่ความตาย
มันขัดต่อข้อเท็จจริงของการรายงานของแพทย์ที่ว่าเสียชีวิตเนื่องจากสุราเกินขนาด
ครับ ทีนี้ถ้าถ้าสมมุติท่านบอกว่าสอบสวนให้มันชัดเจนกว่านี้ก่อน
แล้วค่อยออกหมายจับ แต่ว่ากระแสสังคมก็จะบอกว่า
ตำรวจทำอะไรอยู่จนป่านนี้แล้วไม่เห็น ออกหมายจับ
ทำไมไม่ออกหมายจับเสียที มัน มันทำไงมันทำไง
กระแสก็เป็นเรื่องของกระแสเลยครับนะฮะเจ้าพนักงานยุติธรรมเนี่ย
เราต้องไม่มีอะไรมากดดันให้รีบปิดจ็อบสร้างผลงาน
แต่ไม่ได้หมายความว่าจะเลิกสอบสวนเราสอบไปเรื่อย
แล้วถ้าสอบแล้วสุดท้ายพยาหลักฐานมันไม่ปรากฏ
ว่าใครเป็นผู้กระทำความผิดนะฮะ
กันทั่วไปนะฮะ ครับ อ่าว่าสุมอมคือคือชนแก้ว
อะไรต่างเหล่านี้ถ้าพูดตรงเนี่ยมันก็ไม่เป็น
เราก็ไม่ทราบว่าแน่นอนเนี่ยน้องเขาไม่ได้ถูกจับนะฮะให้
หรือบังคับให้หรือเป็นการจูงใจนะฮะ
จะว่าเป็นการเล็งเห็นผลมันก็ไม่ถึง

เอาละครับนี่ก็จะสะท้อนภาพให้เห็น
อีกมุมหนึ่งว่าในขณะที่กระแสพัดพาไป

อย่างน้อยคุณชูวิทย์กับท่านรองออกมาพูดใกล้เคียงกันว่า
ระวัง ระวังถ้าทำงานตามกระแสพอถึงจุดหนึ่งหลักฐานไม่เพียงพอ
อัยการสั่งไม่ฟ้องศาลยกฟ้องเอาแล้วจะว่ายังไงกัน
เอาละขอบขอบพระคุณท่านรองนะฮะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
พันตำรวจเอกวิรุษศิริสวัสดิบุตร
ท่านเป็นเลขาธิการสถาบันเพื่อปฏิรูประบบยุติธรรมครับ
คุณน้ำแข็งครับ

คุณสุภาพค่ะคือตอนนี้ตำรวจเองนะคะ
ก็บอกว่าระยะเวลาจากที่เสียชีวิตคือคืนวันที่สิบหกลากจนถึงวันนี้
ก็ยืนยันว่าหลักฐานที่ออกหมายจับน้ำอุ่นไปเนี่ยนะคะ

แต่ว่าก็ถือว่ายังคงเป็นการทำงานตามกระแสอยู่นะ
ก็ เดี๋ยวต้อง รอดู ก็ แล้วแต่แล้วแต่มุมมองครับ

อย่างที่บอกแหละว่าจริงคุณจอมขวัญถามตรงก็เคยสัมภาษณ์
แล้วก็สิ่งหนึ่งที่เป็นประโยคออกมาว่า
จริงตำรวจอาจจะมีข้อมูลทั้งหมดอยู่ในมือหมดแล้ว
แต่ตำรวจอาจจะไม่จำเป็นต้องบอกนักข่าวทุกเรื่อง